คุณผู้ชมฮะเอามาดูเรื่องของเจ้าละมุดกันหน่อยนะฮะ
ละมุดยังรุดหนักอยู่เลยคุณ
หลังทำร้ายเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานจนเสียชีวิตนะฮะ
พยายามผลักดันเขาไม่กลับเข้าป่า
พยายามเท่าไหร่ก็ตามเขาไม่กลับเข้าป่า
อันนี้ภาพหลังจากที่เหยียบเจ้าหน้าที่แล้ว
นะแล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องจุดแบบจุดประทัดจุดผู้
เจ้าหน้าที่คนอื่นต้องพยายามไปไล่เขา
เพื่อจะนำร่างของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
ที่เขาเหยียบออกมาให้ได้
แต่ว่าทีนี้ฮะไล่สองวันแล้วนะ
เขายังไม่ไปเขาบุกพักโรงครัว
หม้อข้าวสองใบของบ้านชาวบ้านเอาไปกินจนซะหมดหม้อเลย
แล้วก็เดินหนีไปครับคือหลังจากเจ้าละมุดเนี่ยทำร้ายเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพ
ลานเสียชีวิตเมื่อกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะฮะหลังเกิดเหตุชุดจิตอาสาได้แกะรอยค้นหาเจ้าละมุด
เพื่อผลักดันออกจากหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่สามบ้านวังอ้ายป่อง
ไปพบว่าเจ้าละมุดอยู่ที่ปากทางหมู่บ้าน
กำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก
เก็บตัวเงียบอยู่ตรงเชิงเขา

ละมุดเดินไปที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟู
พยากรป่าไม้ในพื้นที่ห้วยโสมง
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

ก่อนจะยกหม้อข้าวสองใบเนี่ย
กินข้าวสุกซะหมดเลยคุณ

ต่อมาเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่า

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน

เพราะว่าเจ้าละมุดกำลังเดินไปยังอาคารของสำนักงาน ไปเลยใช่ไหม
ไม่นานนะคุณนี่ อะไรแตกฮะกระจก
กระจกแตกฮะหลังคากระเบื้องแตกระจายนะฮะ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงนะเสียงกระจกอะไรแตกเหล่านี้
ก็ไม่กล้าเข้าไปฮะจนกระทั่งเสียงเงียบไปสักห้านาที
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏเจ้าละมุดหายไปแล้วนะคุณ

เจ้าหน้าที่โครงการก็คือนายสิริชัยแก้วสะพานเล่าให้ฟัง
บอกว่าหลังจากเสร็จจากรถน้ำศพเจ้าหน้าที่อุทยาน

ก็ขับรถกลับมายังสำนักงาน
เมื่อมองไปยังตัวอาคารสำนักงานปรากฏว่าเจ้าละมุดเนี่ย
วิ่งเข้ามาไล่ทำให้เขาก็ต้องวิ่งหนี
โดยเจ้าละมุดวิ่งไล่ตามมาแล้วใช้งวงฟาดกระจกสำนักงานแตก
ได้หนีออกทางประตูเดิม
จากนั้นเจ้าละมุดก็เดินเลาะสำรวจภายในตัวอาคาร

แล้วก็ตรงไปที่โรงครัวพังกำแพงโรงครัว
หิ้วหม้อข้าวไปเลยนะคุณนะหิ้วไปทั้งหม้อเลย
ฮิ้วไปสองใบแล้วก็ไปเทข้าวจนกินข้าวสุกหมดนะฮะ
ก่อนที่จะเดินไปพังอาคารอีกหลังหนึ่ง
ได้รับความเสียหายแล้วก็เดินจากไปนะครับ

เหมือนกัน แล้วเขาก็ไล่พี่ไปเลย
ไล่เขาไล่ผมตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว ผมวิ่งขึ้นบนนี่ไง

ครับครึ่งบนผมว่า เขาเห็นผมนี่เขาก็ทุบเลยตอนแรกผมขับรถลงมา
ไปงานศพเขานี่แหละ ครับครับ

แล้วไปเจอกันตรงนั้นผมมัวแต่มองในป่า
ไม่ได้มอง พอลงมาก็หันมาก็เจอกันแล้ว

ประทัดไล่ช้างเป็นระยะด้วยนะคุณนะ
นี่ก่อนหน้านี้เจ้าละมุดไปพังบ้านของชาวบ้านนะคุณนะ
แล้วนี่อะไรคะขนตู้ยงตู้เย็นมาคือไม่อยู่บ้านแล้วนะ

คือชาวบ้านบ้านนี้เขาบอกแบบนี้
บอกว่าคืนแรกเจ้าละมุดมาพังบ้านเขาแล้วรอบหนึ่ง
คืนต่อมาไปพังบ้านชาวบ้านข้าง

คืนที่สามมาพังบ้านเขากลับมาพังจนเนี่ย
ห้องมันเสียหายหมดเลย อยู่ไม่ได้แล้วอะใช่ค่ะ
เนี่ยถามว่าตอนรอบนู้นกับล่าสุดอันไหนหนักกว่า
ชาวบ้านเขาบอกรอบนี้สิไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปยังไงแล้ว
ทั้งกำแพงทั้งประตูหน้าต่างไปหมดเลย

หนีเลยคุณอยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะ
ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากจากเจ้าละมุดนะคุณนะ
ละมุดมันชอบลงมาในพื้นที่ของชาวบ้าน
ที่สำคัญก็คือเพิ่งจะเหยียบเจ้าหน้าที่ตายนะนะ
ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตกันอีกนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่จะผลักดันเจ้าละมุดออกนะฮะ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ถอยร่นมาก่อนนะ
ถอยร่นเพื่อความปลอดภัยวางแผนกันใหม่
ผลักดันกลับเข้าป่าต่อไปและหาวิธีในการป้องกันระยะยาว
ไม่ให้เจ้าละมุดมาพื้นที่ชาวบ้านอีก